ยังอยู่ที่งานบุญค่ะคุณผู้ชมไปที่จังหวัดตราดหน่อย
เขาจัดงานทอดกระถิ่นสามัคคีแบบยิ่งใหญ่อลังการเลยนะ
บอกเลยว่าชาวบ้านก็ไม่พลาดที่จะไปดูจุดหมายปลายประทัด
มามาดูบรรยากาศกันก่อนแล้วกันนะจ๊ะ
งานทอดกระถิ่นสามัคคีครั้งนี้จัดขึ้นที่วัดอ่าวใหญ่อำเภออ่าวใหญ่จังหวัดตราดค่ะ
คุณวิวัฒน์แล้วก็คุณศรีนวลสามีภรรยาเขาเป็นเจ้าของสวนทุเรียนแปลงใหญ่ไปเป็นเจ้าภาพ
ในการจัดงานกระถิ่นนี้นะคะแล้วก็มีชาวบ้านสายบุญร่วมงานกันครับข้างเลย
บรรยากาศบอกเลยว่าสนุกสนานมากนะคะ
ส่วนการทำพุ่มกระถิ่นโอ้โหคุณสวยงามอลังการมากนะ
คุณดูพุ่มกระถิ่นเขาสิเขามีการพับธนบัตรเป็นรูปต่าง
สวยงามมากเลยแล้วก็ดูน่าตื่นตาตื่นใจโอ้โหคุณดู
นี่อีกเยอะ เลยนะ เออ สวยจริงแล้วก็ ยังมีการจัดเตรียมผ้าไตรนะคะมูลค่าร่วมแปดแสนบาทนะคุณนะ
งานนี้ถือว่าเป็นงานบุญที่ยิ่งใหญ่อลังการมากงานหนึ่งเลยนะคะ
ส่วนขบวนแห่องค์กฐินไปที่พระอุโบสถ
ก็มีขบวนนางรำกลองยาวรถแห่แห่นำกันไปเลย
เวียนรอบอุโบสถสามรอบคุณดูขบวนเขาดิ
รอบวัดเนี่ยขบวนยิ่งใหญ่มาก ใหญ่มากยาวมากด้วยต้องบอกว่าสร้างความคึกคืนมากนะคะ ยาวมาก
แล้วก็ยอดเงินทำบุญกระถิ่นครั้งนี้ยังไงอันนี้ก็เป็นที่โฟกัสและจุดสนใจเหมือนกัน

ยอดกระถิ่นครั้งนี้อยู่ที่สองล้าน
งานใหญ่คุณ
จำได้แต่ไอ้สองตัวท้ายนี่แหละ

เอาจริงคือก็เป็นวิถีนะเล่าให้ฟังว่ามันเป็นวิถีว่าไอ้ยอดกระถิ่นส่วนใหญ่เขาจำแค่ไอ้สองท้ายนะ
เออจริงแม่ดิฉันก็ไปกระถิ่นมา ค่ะ
แล้วดิฉันก็ไลน์ไปว่ายอดเท่าไหร่ ไม่ต้อง
ไม่ใช่ต้องโอนไปเท่าไหร่นะยอดรวมมาเท่าไหร่

มาเข้ามารถแห่เลยคุณนี่กองยาวรถแห่กันแบบนี้
แต่สิ่งที่ทุกคนไม่พลาดกว่านั้น
นอกจากเลขของยอดกระถิ่นแล้วก็คือการลุ้นเลขเด็ด

หลายคนก็บอกว่าเดี๋ยวจะไปเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคในงวดต่อไปหน่อย
ดูซิว่าจะเป็นยังไงอะจุดไปจุดไป
มาถึงนัดสุดท้ายนี่มาแล้ว

โอ้โห เลขมันช่างสวยงามแต่มันจะมาตามนัดหรือเปล่า
ไม่ แน่ใจ นั่นน่ะสิไม่รู้เพราะว่างวดที่แล้วก็ไม่มาตามนัด
โอ้ไม่อยากพูดถึงงวดที่แล้ว

ก็ปล่อยให้มันผ่านไปเลยได้ไหมเล่า
พูดถึงอะไรเรื่องเก่าอะไรอีกอะ
เพื่อฝากเตือนคุณผู้ชมแล้วก็เตือนสติคุณด้วย

ยังไงใครที่ทำบุญร่วมบุญกันไปก็อนุโมทนาสาธุกันด้วยนะคะ
กองกระถิ่นเยอะแยะสวยเนอะใช่สวยด้วยได้บุญด้วยนะคะ